มันเหมือนกับสิ่งที่เหมือนกับเขา
เขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมเลยซะด้วยซ้ำ

คือพนักงานการบินไทยคือไม่มีทางเลือกอื่นเลยใช่ไหมคะ
นอกจากต้องยอมรับพายุการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
คือจริงไม่ใช่เฉพาะพนักงานการบินไทยนะครับ
ทุกคนแหละครับต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
คือวิกฤตที่เกิดขึ้นนะฮะ
คนที่ไม่ได้ทำผิดเดือดร้อนนี้เยอะมาก
เราไม่ต้องพูดถึงพนักงานการบิน

ผู้เสียภาษีรวมทั้งพนักงานการบินไทย
พนักงานการบินไทยส่วนใหญ่ไม่ไม่เสียภาษีนะครับ
รัฐบาลจ่ายให้ให้การบินไทยจ่ายให้
ไม่เป็นไรครับผมอันนี้แย่นิดหน่อย

อาจจะต้องถือโอกาสครั้งนี้เปลี่ยนซะเลย

ไม่ว่าจะเป็นในสถานะค้ำให้กู้

คำถามก็คือว่าดิฉันในฐานะคนนอกการบินไทย
จะเข้าใจยังไงคะว่าภาษีจะต้องถูกเอาไป

ต้องถูกเอาไปอุ้มการบินไทย

ไม่ได้มีความรู้สึกภูมิใจร่วม
หรือเข้าไม่ถึงราคาตัวเครื่องบินการบินไทยด้วยซ้ำ

ต้องอธิบายกับคนที่รู้สึกอย่างดิฉันตอนนี้ยังไงคะ

คืออย่างนี้ครับรัฐเนี่ยนะครับ
จะเป็นประชาชนเลือกมาหรือมายังไงก็แล้วแต่
รัฐเนี่ยมีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องแก้ปัญหาของประเทศ
ปัญหาการบินไทยมันชัดเจนว่าเป็นปัญหาของประเทศ
เพราะเราก็ถือหุ้นอยู่เยอะ
รัฐก็มีภาระการบินไทยก็เป็นธุรกิจที่สำคัญของประเทศ